มันเอาทุกอย่างจริงเราเล่าข่าวเรื่องหัวขโมย
เล่ามาก็หลายข่าวแล้วนี่คุณผู้ชมนึกถึงสภาพสถานีรถไฟนะ ครับ
เวลาจะขึ้นลงรถไฟลงสถานีมันก็จะต้องมีราวเหล็กถูกไหม

มันขโมยแม้กระทั่งไอ้ราวเหล็กนี้ค่ะคุณผู้ชม
นี่ดูสิ สภาพแบบนี้ ถ้าเกิดว่าผู้เฒ่าผู้ แก่จะลงจับตรงไหนอะ นี่ฮะครับ

โอ้โหเอาทุกอย่างจริงเห็นไหม
คือเอาไปด้วยแล้วนี่สภาพเศษซากพวกแบบเออปูนที่มันกระเทาะกระเทาะอยู่แบบนี้นะคะ
ซึ่งกลุ่มหัวขโมยน่ะมันตัดออกไปแบบนี้เลย
บางจุดเอาค้อนทุบเอาเสาเหล็กทางเดินไปเหลือแต่โครงเหล็กแบบนี้
โอ้ชาวบ้านนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุที่เขามาใช้บริการ
ที่สถานีห้วยรหัสอยู่ที่โคราชค่ะก็เดือดร้อนสิ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้พิการผู้สูงอายุจะขึ้นลงบันได
ทำยังไงอะคะชาวบ้านที่อำเภอบัวใหญ่ของโคราชเนี่ยนะ
ก็เลยบอกว่าอยากให้หน่วยงานตรวจสอบหน่อย

นี่ไงคุณถามเหมือนกันหลายคนเลย วงจรปิดมีไหม?
คือเขาบอกว่าสถานีรถไฟแห่งนี้เนี่ยนะ
เป็นสถานีที่มีชาวบ้านนักเรียนนักศึกษามาใช้บริการเยอะ
แต่ยังไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ

พอไม่มีกล้องวงจรปิดมันไม่ใช่แค่เหตุลักขโมย
สมมุติมันเกิดเหตุอะไรที่มันเป็นอันตราย
กับเด็กนักเรียนนักศึกษามันไม่มีหลักฐานเลยคุณผู้ชม นี่เหมือนสถานีใหม่
มันไม่มีหลักฐานเลยคุณผู้ชม
การใช้รถไฟ มาเห็นสภาพที่ราว ที่เขาทำไว้ป้องกันของรั้วรถไฟ
นี่ อ่าแล้วก็เกิดความเสียหายซึ่งบ่ทราบสาเหตุว่าผู้ใด
เป็นผู้เฮ็ดหรือจังใดนะครับ ตรงนี้
จะให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่นได้มาเบิ่งแยงจักหน่อยว่า อ่าราวเหล็กราวหยังหมู่นี้นะครับ

เพิ่นได้รับความเสียหายแล้วก็เป็นอันตรายนะ
หรือว่าได้รับความเสียหาย

นี่นะครับ
นี่แหละฝากสองเรื่องเรื่องแรกก็คือตรวจสอบหน่อย

แล้วจะมีการซ่อมแซมทำให้มันมีราวเหล็ก
เพื่อให้ผู้สูงอายุผู้พิการได้ใช้บริการได้ยังไง

อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือเรื่องกล้องวงจรปิด
ถ้าเกิดไม่มีควรติดตั้งเอาไว้ไหม
อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเวลาที่มันเกิดเหตุอะไร
จะได้มีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ตอนนี้มันไม่มีกล้องเอาไว้ปรามโจรไงคุณนะ
โจรก็เลยจริงใช้เวลาในการตัดเหล็ก
ก็ไม่ใช้เวลาน้อยนะ น่าจะวางแผนมาอย่างดีนะครับ